มาดูเรื่องของการขึ้นทางด่วนกันหน่อย
ปกติค่าผ่านทางทางด่วนเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมคะ
คุณจ่ายเป็นธนบัตรหรือจ่ายเป็นเหรียญ

อาจจะมีเหรียญผสมไปด้วยเพราะมันห้าสิบบาทก็แบงค์ยี่สิบสองแล้วก็เหรียญสิบหนึ่ง
ถูกไหมบางคนก็จ่ายเป็นเหรียญเลยก็มีดิฉันเคยจ่ายเหรียญ

ก็เคยก็แหมเหรียญก็เงินใช่ไหมคะทีนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นค่ะ
เป็นเรื่องระหว่างเจ้าหน้าที่เก็บเงินที่ด่านกับคนขับรถครับ
ด่านนี้ยี่สิบห้าบาท เขาก็เอาเงินเป็นเหรียญให้ไปยี่สิบห้าบาท
แต่เจ้าหน้าที่ไม่รับบอกว่ามันมีเหรียญเหรียญหนึ่งชำรุด
เถียงกันยาวไม่ยอมไปไหนเลยกับเรื่องการไม่รับเหรียญคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันเลย แจ้งความผมผมไม่รับผิดชอบนะผมไม่ได้หนีนี่ก็ยี่สิบห้าบาท แต่เขาบอกเหรียญ
ชำรุดซึ่งซึ่งเขาก็ทอนผมมาผมก็ให้มา อันนี้ผมก็ไม่ผิดนะ อันนี้ผมก็อัดคลิปไว้หลักฐานนะพอนะจะมาฟ้องผมอะไรไม่ได้นะ อัดคลิปสิ ตัวนี้มันใช้ไม่ได้เหรียญสิบเนี่ย มันไม่ครบยี่สิบห้าบาทอะก็เนี่ยก็ผมบอกเนี่ยก็ผมผมไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม
คือทางเจ้าหน้าที่ดูแล้วบอกว่าเหรียญมันชำรุด

ฝ่ายคนใช้ก็แล้วเขาจะรู้ไหมว่าอันไหนคือเหรียญชำรุดหรือไม่ชำรุด

เออก็มีคนทอนมาแปลว่ามันใช้ได้
แล้วเขาทั้งเนื้อทั้งตัวเอางี้ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่นี้
เอาง่ายถ้าไม่รับก็คือก็หมดตัวแล้วอะ

ซึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณขับไปเขาก็จะลงบันทึกไว้ว่าฝ่าด่านนะ
เขาก็เลยเหมือนเอาแล้วให้ทำยังไงอะ
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเหรียญมันชำรุดไม่ชำรุดเลย
เถียงกันยาวค่ะแล้วก็คาอยู่ที่ด่านเนี่ยไม่ยอมไปไหนกันเลยนะคะทั้งสองคน
อย่างที่บอกคนนี้เนี่ยคนขับรถในคลิปเนี่ยคือนายทาทาวุฒิกรึกกระโทกวัยสามสิบสองปีหรือคุณต้น
เขาบอกว่าเขาขึ้นทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์
แล้ววันนั้นในกระเป๋าเนี่ยมีเหรียญอยู่ยี่สิบแปดบาท
เอามาจ่ายค่าทางด่วน ยี่สิบห้า บาท
เจ้าหน้าที่บอกไม่รับเหรียญสิบเพราะมันชำรุด
เขาบอกก็ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่นี้อะพี่
แล้วจะเอายังไงอะก็มันมีแค่นี้ก็เลยเถียงกันไม่จบค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็จดทะเบียนรถเขาเพื่อที่จะตีว่าฝ่าด่านด้วย
เขาก็ไม่ยอมสิเขาก็มองว่า
ก็เนี่ยเงินอยู่ในมือแต่คุณไม่รับ
แล้วคุณจะมาหาว่าผมฝ่าด่านได้ยังไง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มองว่าก็เหรียญมันชำรุด

คือก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงนะคะ
ซึ่งนายคาทาวุฒิก็บอกว่าเจ้าหน้าที่อะ
ไม่ยอมรับเองใช้ดุลยพินิษฐ์ส่วนตัวมาตี

เขาก็ใช้กันทั่วไปไม่งั้นเขาจะได้เหรียญนี้มาได้ยังไง
พยายามมองอยู่ว่ามันชำรุดยังไง

ตรงไหนที่ชำรุดอยากให้เจ้าหน้าที่อธิบาย
เหรียญชำรุดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงแบบไหน

เพราะว่ารักษณะมันก็ยังเป็นเหรียญสิบอะนะ
ซึ่งเนี่ยเขาก็พยายามอธิบาย
ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะว่าเจ้าหน้าที่อธิบายว่าเหรียญนี้มันชำรุดยังไง
แต่ที่แน่เถียงกันยาวติดคาด่าน
คนอื่นเขาไม่ต้องจ่ายไม่ต้องผ่านด่านกันล่ะค่ะ
รถติดยาวเหยียดจนอะไรรู้ไหมคุณ
รอปภทางด่วนทนไม่ได้
เดินมาหาเลยมันมีอะไรกันเหรอสองคนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
พอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังรอพอเอาเหรียญมาดูซิ
เออมีเหรียญสิบพอดีแลกเลยละกัน
จบกันไปคุณผ่านด่านไปเถอะ
เหรียญสิบชำรุดนี้ผมรับไว้เอง
บริษัททางด่วนต้องขอบคุณรับประพอคนนี้มาก
ถูกคือคุณแก้ปัญหาไม่ได้กับการที่รถติดข้างหลังยาวเหยียด
แล้วก็จ่ายเงินไปไหนไม่ได้เลย
ฝ่ายคนขับรถเองก็คือไม่ยอมกันท่าเดียวอะค่ะ
แล้วก็เลยไม่รู้จะหาทางออกตรงไหนนะคะ
เรื่องนี้จบลงได้ต้องขอบคุณรอปภอย่างที่คุณทัศนัยว่า
แต่ ก็ต้องคิดดูเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแล้วตกลงแล้วเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ควรจะทำยังไง
นั่นสิฮะเราก็เพิ่งรู้นะว่าเหรียญแบบนี้เขาไม่รับเนอะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้แล้วได้รับเหรียญปลอมหรือธนบัตรปลอมมา
แล้วเอาไปใช้แล้วเขาบอกว่าอันนี้แบงค์ปลอมใช้ไม่ได้เราจะทำยังไง
เอาจริงเราไปซื้อของเขาก็ทอนมาแบบนี้เราก็ต้องรับเราเราสามารถปฏิเสธได้ไหมว่าแม่ค้าครับเหรียญมันมันดำมันชำรุดอย่างนี้มัน
แต่จริงจะบอกก่อนนะว่าเรื่องประเด็นฝ่าด่านนะคุณผู้ชมคือถ้าสมมุติว่าโดนตีว่าฝ่าด่านจริงๆเนี่ยเขาจะมีการส่งใบมาที่บ้าน
สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปจ่ายแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเรียกว่า ไม่มีไม่มีก็คือไปจ่าย คุกอะไร
ไม่แต่ประเด็นเขาเหลือแค่ยี่สิบห้าบาทไงมันไม่มีแล้วไง ก็ถ้าตีว่าฝ่าด่านไปแล้วไปจ่ายทีหลังก็ ก็โอเคก็ได้เหมือนกันอะไรอย่าง
แต่เขาคงไม่เข้าใจว่าทำไม เออก็คงต้องชี้แจงให้ให้เข้าใจตรงกันด้วย